อรุณสวัสดิ์คุณผู้ชมทางหน้าจอไทยรัฐทีวีแล้วก็ทางโลกออนไลน์ด้วยนะคะ
เจอกันกับเฟื่องแบบนี้สายตรวจโซเชียลค่ะ
มีเรื่องราวบนโลกโซเชียลมาอัปเดตกันเยอะ
เรื่องแรกเนี่ยเป็นเรื่องใกล้ตัวโดยเฉพาะคนที่เป็นพุทธศาสนิกชนนะคะ
เขาก็จะมีปกติเนี่ยเวลาไปทำบุญเขาจะบอกว่า
เนี่ยปล่อยอันนี้เกิดวันนี้ต้องปล่อยปลา

ปล่อยหอยขม ปล่อยปลาไหล
ก็จะมีหลากหลายชนิดหลากหลายตัว

ใช่ค่ะแต่ว่าเรื่องนี้มาแชร์กันบนโลกอินเทอร์เน็ตนะคะ
เพราะว่ามีคนบอกว่าปลาซักเกอร์ที่ใช้ทำความสะอาดตู้ปลาเนี่ย
เป็นปลาดำราหู
เป็นการที่บอกว่า เอ๊ะ เราตั้งใจจะไปสะเดาะเคราะห์อัด
กลับได้บาปกลับมาแทนนะคะ
นี่เป็นภาพปลาซักเกอร์ในอ่างพลาสติก ถูกโพสต์เมื่อวานนี้โดยแฟนเพจ Facebook Big Trees ค่ะ
ระบุข้อความว่าอยู่ก็มีกระแสปล่อยปลาซักเกอร์โดยเอามาตั้งชื่อขลังๆ
ชื่อปลาดำราหูหลอกพวกอยากทำบุญสำเร็จรูป
คือปลาซักเกอร์เนี่ยมันไม่ใช่ปลาท้องถิ่นในไทย
เมื่อปล่อยลงแหล่งน้ำสาธารณะแล้วจะแพร่พันธุ์เร็ว
แถมจะไปดูดไข่ที่ปลาท้องถิ่นในไทยวางไว้ขยายพันธุ์
พอสักพักปลาท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นปลากระดี่ปลาดุกปลาช่อนปลาสวาย
ก็จะศูนย์พันไปหมดกระแสหลอกกันทำบุญ
แต่กลับเป็นบาปหนักมาแรงมาก เจอแล้วต้องช่วยกันรีบแจ้งจับด่วนนะคะ
พูดตรงๆว่าบางครั้งเนี่ยไปแล้วก็ไม่ทันได้สังเกตหรอกว่าปลา
อันนี้คือปลาอะไรนะคะแล้วก็มีคนเอามาแชร์กันแบบนี้ก็
โอ้โหเป็นผู้มีความรู้เหมือนกันมาเตือนกันนะคะ
เรื่องราวที่เกิดขึ้นหลากหลายแฟนเพจชื่อดังต้องออกมาเตือนกันค่ะ
หลงเชื่อผู้ค้าที่อ้างว่าปลาชนิดนี้คือปลาดำราหู
เพราะว่าถ้าปล่อยปลาซักเกอร์ลงแหล่งน้ำธรรมชาติเมื่อไหร่เนี่ย
จากที่ได้บุญกลับกลายเป็นได้บาปแทน
เนื่องจากปลาชนิดนี้มีการปรับตัวต่อสภาพแวดล้อมได้เป็นอย่างดีค่ะ
เรียกได้ว่าอึดตายยากแล้วก็โตไวด้วย
เรื่องราวนี้ก็กลายเป็นประเด็นบนโลกโซเชียลเมื่อวานนี้นะคะ
ซึ่งปลาซักเกอร์เนี่ยมาทำความรู้จักกันหน่อย
จริงแล้วเขามีชื่อเรียกไทยว่าปลาเทศบาลปลากดเกราะหรือปลาดูดค่ะ
มีถิ่นกำเนิดจริงอยู่ที่ทวีปอเมริกาใต้นะคะ
เลี้ยงปลาตู้ก็นิยมเลี้ยงปลาซักเกอร์เพื่อทำความสะอาดตู้ปลาค่ะ
เมื่อปลาซักเกอร์ตัวใหญ่ขึ้นเนี่ยเขามีรูปร่างที่น่ากลัวนะคะ
คนเลี้ยงเลยนำมาปล่อยทิ้งตามแหล่งน้ำสาธารณะ
ส่งผลให้ขยายพันธุ์อย่างรวดเร็ว
แล้วก็ทำให้ปลาท้องถิ่นลดจำนวนลงหรืออาจศูนย์พันธุ์ค่ะ
จากไข่ปลาที่วางไว้จะถูกปลาซักเกอร์กินเป็นอาหาร
ซึ่งก็ถือว่าเป็นอันตรายต่อระบบนิเวศเป็นอย่างมากนะคะ
คือตัวโตเต็มที่เนี่ยมันโตได้สองฟุต
คือนั่งคำนวณดูสองไม้บรรทัดต่อกันเลยนะ คือ และด้าน และ น่ากลัวตัวใหญ่นะ

ใช่ แต่จะบอกว่าเขาเคลื่อนไหวเร็วมาก เป็นคนหนึ่งที่ที่เลี้ยง
ทีนี้น้ำเนี่ยเหลือน้อยมากในบ่อมันยังอยู่มันไม่ตาย
ทีนี้คือมันกินคราบสกปรกอะใช่แต่เขาบอกว่าถ้าอาหารไม่พอมันก็ก้าวร้าวนะ
มันก็จะไปไล่แบบรังแก่ปลาตัวอื่นกินเมือกปลาตัวอื่น
ถึงตายก็มีค่ะเคยเลี้ยงปลาครับกับมันนี่แหละปลาครับก็ตายค่ะ
ตกเป็นอาหารของซักเกอร์ ไม่มันไม่ได้กินปลาแต่คือเหมือนกับมันกินไล่ดูดเมือกดูดอะไรอย่างเงี้ย
ไปกัดตามตัว ใช่ ก็เลยเป็นแนวนั้น
เพราะฉะนั้นก็คือมีคนเคยแซวไงว่าถ้าเอาไปปล่อยในแหล่งน้ำสาธารณะที่ไหนก็หายนะที่นั่น
นี่ไงคือแล้วเอาไปสะดอกเคราะห์ทำบุญกันคือหลายคนไม่ไม่แน่ใจว่าเกิดจากความตั้งใจหรือว่าพ่อค้าแม่ค้า
จริงก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าอันนี้เป็นความรู้แล้วก็มาบอกกันนะคะ
วิธีแก้ไขดีกว่าว่ามีปลาซักเกอร์เขามีประโยชน์จริงช่วยทำความสะอาด
แต่ว่าพอเขาโตเต็มวัยแล้วเนี่ยต้องทำยังไงกับเขานะคะ
วิธีลดจำนวนปลาซักเกอร์ก็อย่างเช่นสร้างความเข้าใจให้กับกลุ่มผู้เลี้ยงปลาตู้
นำไปตากแห้งทำปลาป่น หรืออาจจะนำไปทำปุ๋ยชีวภาพ หรือที่เรียกว่าปุ๋ยหมัก
หรือแม้กระทั่งเสนอให้เป็นอาหารจอราเข้นะคะ
จริงเรื่องนี้ก็เรื่อยนะคืออย่างปีที่แล้ว
ว่าไปหลายปีก็มีประเด็นนี้แหละออกมา
อาจารย์ เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ก็เคยโพสต์เอาไว้เหมือนกันบอกว่า ค่ะ
แนะนำเอาไปทำอาหารครับเนื้อขาวแม้ว่าหน้าตาจะน่ากลัว

ทำเป็นปลาย่างหรือว่าเสิร์ชดูเนี่ยมีคนไปทำเป็นปลาซักเกอร์ฟู

เออมีเหมือนกันนะคะ
ปัญหาปลาซักเกอร์แพร่ระบาดอีกหนึ่งสาเหตุ
มีความเชื่อว่าปลาซักเกอร์เป็นปลาราหูนี่แหละค่ะ
ก็เลยนำไปปล่อยหัวที่จะสะดอกเคราะห์
ซึ่งไม่เป็นความจริงนะคะแทนที่จะได้บุญย้ำอีกครั้งหนึ่ง
กลับส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศแล้วก็ห่วงโซ่อาหาร
ตอนนี้เนี่ยระบาดอยู่ใน สิบสี่ จังหวัดนะคะ
เชียงใหม่ตากกำแพงเพชรนครสวรรค์อุทัยธานี
สุพรรณบุรีนครปฐมราชบุรีกรุงเทพ
นครพนมเพชรชบูรณ์นครราชศรีมา
ชลบุรีแล้วก็นครศรีธรรมราชนะคะสำหรับปลาชนิดนี้
คือถ้าปล่อยลงไปรับรองว่าราหูอมทั้งแหล่งน้ำเลยล่ะค่ะทีนี้
ก็แทนที่จะเป็นการทำบุญสะดอกเคราะห์
มันส่งผลเสียต่อระบบนิเวศต่อธรรมชาตินะคะ

โดนเขาเอามาทำความสะอาดเสร็จก็ต้องสิ้นชีพ
แต่มันเป็นระบบ นิเวศไงก็ต้องมีปลา ลักษณะแบบนี้แหละ หมดประโยชน์ใช่

ปลาเล็กกินปลาใหญ่กินปลาเล็กอะไรแบบนี้

แต่ว่าก็นะหน้าตาน่ากลัวแต่ว่าเอาเป็นว่าเขามีประโยชน์

แต่อย่าไปปล่อยในแหล่งน้ำแล้วกันเดี๋ยวปลาบ้านเราจะตายไปหมดนะคะ